อันนี้ไปที่ทะเลนะคะก็มีคนอยู่ที่ทะเล
แล้วก็ปรากฏว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินลงทะเลตอนตีสามกว่า
คุณผู้ชมอาการไม่ค่อยดีเพราะว่าดูท่าทางโศกเศร้านะคะ
ก็คิดว่าแน่แล้วค่ะผู้หญิงคนนี้อาจจะตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงพลเมืองดีคนนี้ช่วยชีวิตเอาไว้ได้ค่ะ
เรื่องอะไรอะ คิดยังไงเนี่ยจะฆ่าตัวตาย เสียใจเรื่องอะไรหนู ผิดหวังความรักหรือยังไง เป็นอะไรพูดให้พวกพี่ฟังได้
คือช่วยขึ้นมาได้แล้วเขายังร้องไห้เขายังเสียใจอยู่เลย
นี่คือภาพภาพที่พลเมืองดีเขาถ่ายเอาไว้
เขาบอกว่าเขากำลังเหมือนกับนั่งอยู่กับเพื่อน

แล้วก็สังเกตเห็นผู้หญิงคนนี้เดินร้องไห้
เดินลงทะเลไปอย่างไม่ลังเล
คือเห็นท่าไม่ดีแน่แล้วค่ะก็เลยเนี่ยต้องวิ่งลงไป
แล้วก็ช่วยเธอเอาไว้ได้จนสุดท้ายสำเร็จเนี่ยค่ะ
ตรงนี้คือจุดที่เกิดเหตุก็คืออยู่เยื้องกับสพเมืองพัทยา
ตรงนี้จะเป็นหาดนะคะ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสพเมืองพัทยา
ใช่ไหมคะนี่ตีสามครึ่งค่ะแล้วเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
นี่ต้องวิ่งลงไปนะคะแล้วไปช่วยพาเธอขึ้นมา
อย่างที่เราเห็นนะคะช่วยเธอเสร็จแล้วเธอนอนอยู่ข้างบน
ยังร้องไห้อยู่เลยทุกคนก็เลยต้องถามว่า
อะไรทำให้เธอเนี่ยเดินลงทะเลแบบนั้นนะคะ
ก็นี่แหละค่ะอย่างที่เธอบอกก็คือผิดหวังเรื่องความรัก
เพราะว่าแฟนนุ่มเนี่ยแอบไปมีสัมพันธ์กับภรรยาของชาวบ้าน
เธอไปรู้ความจริงไปจับได้มา

เอาไปดูทางพลเมืองดีที่ช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ได้สำเร็จหน่อยค่ะ
เห็นมีพี่ผู้ชายพี่ผู้หญิงบอกว่าผมถามว่าเขาลงไปทำอะไรพี่

ช่วยเหลือได้สำเร็จนะคะก็พาไปสงบสติอารมณ์ที่สถานีตำรวจนะคะ
แล้วก็ติดต่อแฟนนุ่มให้มาช่วยเกลี้ยกล่อมนะคะ
เพราะว่าก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์บานปลาย